คือตอนนี้หลายประเทศเนี่ยเขาเริ่มพิจารณาที่จะปลดมาตรการล็อกดาวน์ ถูกต้อง

ไทยเราเองก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะค่อยคลายด้วยดีไหม
ในเมื่อตัวเลขมันก็ดูน่าชื่นใจแล้วนี่นะ
แต่มันต้องมีข้อชีวัตรหกข้อของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
วันนี้ตัวเลขเพิ่มมา สิบเก้า รายสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
นายแพทย์ทวีสินวิสุนุโยธินโคศกสวบคก็แถลงเหมือนเดิม
วันนี้ก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมา สิบเก้า รายสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
เป็นผู้ป่วยที่ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาด
แล้วก็ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิมสิบราย
แล้วก็มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ไปแหล่งชุมชน
แหล่งชุมชนในที่นี้เขาบอกว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปตลาดนัด

ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาหนึ่งราย

ก็คือที่มันเจอมาเนี่ยคือการค้นหาแบบเชิงลุกที่ภูเก็ตสองราย
แล้วก็ตรวจเชื้อก่อนผ่าตัดสองราย
แล้วก็กลุ่มที่กลับจากต่างประเทศและกักตัวอยู่อีกหนึ่งราย
ตอนนี้มีคนหายเพิ่มขึ้นในวันนี้ที่รายงานมาหนึ่งร้อยเก้าราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบแปดนั้นเป็นผู้ชาย
ชายไทยอายุห้าสิบปีครับเป็นคนขับแท็กซี่
มีประวัติไปรับผู้โดยสารที่สนามมวยลุมพินี
ผู้เสียชีวิตคนนี้เขามีโรคประจำตัว
เบาหวานแล้วก็สูบบุหรี่จัด

มีไข้ต่ำหายใจลำบากแล้วก็เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาล

อาการไม่ดีขึ้นก็เลยกลับไปใหม่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ไปหาหมออีกครั้งคราวนี้ไข้สูงหายใจลำบากมีเสมหะ
ก็เลยไปตรวจโควิดแล้วสุดท้ายก็มีอาการ
แล้วก็แย่ลงแย่ลงจนเสียชีวิตยี่สิบเมษายน
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด ราย
รักษาตัวที่โรงพยาบาลลดลงเรื่อยครับ
อยู่ที่หกร้อยห้าสิบห้ารายและเสียชีวิตสะสมสี่สิบแปดศพ
โศกสบคบอกว่าจำนวนผู้ป่วยที่ลดลง
เป็นผลมาจากในรอบสิบสี่วันที่ผ่านมาทุกคนร่วมมือเต็มที่

เพราะแม้ว่าแต่สิงคโปร์เองตอนนี้นะ
มีผู้ป่วยเพียงสี่รายแต่สุดท้ายกลับมาเพิ่มขึ้น

มันพีคกลับมาก็ได้ถ้าเรากาดตกแบบนี้นะฮะ
พร้อมย้ำว่ามาตรการต่างยังไม่มีการยกเลิก

โศกสวบคย้ำขอให้ทุกคนช่วยกัน
ทำให้ยอดผู้ป่วยลดลงต่ำกว่าสิบให้ได้

อาจจะมีการปลดล็อกที่ต่าง
หากถึงเวลานั้นสามารถออกจากพื้นที่ได้

แล้วก็เว้นระยะห่างกันนะอะไรแบบนี้นะฮะ

ยังไม่มีการพิจารณาจะหยุดหรือขยาย
กรฉุกเฉินที่จะหมดอายุสามสิบเมษายนท่านนายกบอกว่า
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งอังคารหน้าคือยี่สิบแปด
เมษายนพร้อมระบุว่าทุกอย่างดีขึ้นอยู่กับความร่วม
มือของทุกคนแล้วก็ตัวชี้วัดทางสาธารณสุขนะครับ
เราจะมีการพิจารณาอีกครั้งในวันอังคารหน้านะครับ ว่าจะต้องดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไร นะครับ
แต่ก็อย่างที่บอกแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับความร่วมมือขึ้นอยู่กับสถิติต่าง
ทางด้านการสาธารณสุขจะเป็นตัวชี้วัดในเรื่องเหล่านี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่สั่งการไปก็คือว่า ผมไม่ได้ประกาศว่าจะเริ่มวันที่หนึ่งวันที่อะไรต่าง
ผมไม่เคยพูดตรงนี้เพราะผมต้องบอกแล้วว่าต้องดูสถิติต่างนะครับ
ให้มีความรอบครอบ การผ่อนปลนใดๆก็ตาม
ผู้ประกอบการต่างๆต้องเสนอมาตรการของตัวเองขึ้นมาให้รับทราบว่าท่านจะทำอะไรได้บ้าง
คือทีนี้ก็ต้องต้องรอดูแหละเนาะว่านายกจะมีมติออกมายังไงใน สัปดาห์หน้าของการประชุมครม.อืมนะคะ